ที่จังหวัดตรังนะคะหนุ่มแค้นหนักเพราะว่าเพื่อนรักเนี่ย
ทักแชทไปจีบเมียค่ะ เป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนสนิทกันที่เรียกได้ว่าตัวติดกันเลยอะ
มากินนอนอยู่ที่บ้านกันตั้งแต่เด็กเด็กอะค่ะสุดท้ายบุกไปแทงเพื่อนตายคาบ้านนะคะ
ปมเหตุเขาบอกว่าเป็นเพื่อนรักกันแท้แต่ทักแชทมาจีบเมียเขาแบบนี้ได้ยังไง
อันนี้ต้องฟังความสองข้างด้วยนะคะเพราะว่าเอาจริงฝั่งคนตายเขาพูดอะไรไม่ได้แล้ว

สพเมืองตรังเข้าตรวจสอบเหตุคนถูกแทงที่บ้านหลังหนึ่งในตะวนทัพเที่ยงค่ะ
ผู้ตายชื่อเจมส์นะคะดัชกรสังทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังในจังหวัดตรัง
โดนแทงเข้าหน้าอกสามแผลเลือดนี่นองเต็มพื้นบ้านเลยนะคะ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ
คนก่อเหตุชื่อจังปณิธานสองช่วยอายุยี่สิบสี่ปีเหมือนกันนะคะเป็นเพื่อนสนิทกันเลยอะ
ชุดสืบสวนก็กระจายกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวอยู่นะคะ
เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ปราณีทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ หลังวัดควนขันค่ะ
ลักษณะเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวบ้านปูนนะคะ
ในพื้นที่บ้านก็ยังมีคราบเลือดผู้ตายอยู่เลย

บันทึกภาพเหตุการณ์ตอนสี่โมงสองนาทีช่วงเย็นนะคะ
จะเห็นปณิธานหรือว่าจ้างเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำแดงสวมหมวกกระน็อกเต็มใบ
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาวผ่านหน้าบ้านชาวบ้านไป

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตรนะคะ
เพื่อจะไปบ้านของเจมส์ผู้ตาย
จนกระทั่งสี่โมงหกนาทีผ่านไปแค่สี่นาทีเองค่ะ
จ้างขี่มอเตอร์ไซค์กลับออกมาค่ะ

นี่จะเห็นจังหวะที่พ่อตากับหลานวิ่งออกมา
หาเพื่อนบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ
คือจ้างใช้เวลาก่อเหตุสี่นาทีนะคะ
เป็นสี่นาทีที่เอาชีวิตของเจมส์เพื่อนรัก
ไปจากครอบครัวเขาตลอดการ

เป็นภาพนี่นี่ จังหนีไปแล้ว
พ่อตาของเจมส์กับหลานเจมส์ก็วิ่งมาขอความช่วยเหลืออยู่

กล้องวงจรปิดหน้าวัดจับภาพจัง
เอาผ้าขาวม้าคลุมหัวเดินอยู่ริมทางเท้า
ผ่านหน้าวัดไปนี่นี่นี่

ชุดสืบสวนก็ตามจับตัวมาได้แล้วนะคะ

ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตรค่ะ
ของกลางเป็นมีดสองเล่มค่ะคิง
มีดปลายแหลมยาวสิบสี่เซนติเมตรอยู่ในซองหนังสีน้ำตาล
เสื้อยืดคอกลมสีดำหมวกกันน็อกสีดำ
ผ้าขาวม้าสีแดงดำขาวหนึ่งผืน
มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีแดงเทาที่ใช้เป็นภาษณะเอาไว้ด้วย

เขาบอกจ้างลักษณะคล้ายคนเมาให้การวกวน
แต่สุดท้ายโดนเค้นหนักเข้าก็โดนรับสารภาพนะคะ

ผมกับเจมส์เคยเป็นเพื่อนรักกัน

แล้วมันชอบผมไปนินทารับหลังกับกลุ่มเพื่อน
ผมโกรธเลยบุกไปแทงมัน
แล้วถึงวันนี้เราไปตั้มเรือ

เจมส์ผู้ตายนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านกับเมียอยู่
อยู่จ้างก็ขี่รถเข้าไปที่บ้านเจมส์
แล้วก็ถามพ่อตาเพราะเจอพ่อตาอยู่หน้าบ้านบอก

พ่อตาบอกอยู่ในบ้านเท่านั้นแหละ
จ้างก็บุกเข้าไปแล้วกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ

ได้คุยกับพ่อตาของเจมส์ค่ะคุณวิสุทธิ์
เขาบอกว่าเจมส์ก็เป็นร้านเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นในจังหวัดตรัง

ตอนเกิดเหตุเนี่ยพ่อเกี่ยวย่าให้วัวอยู่หลังบ้าน
อยู่คนร้ายก็ขี่รถมาจอดถามหาเจมส์

แป๊บเดียวเองนะอยู่หลานวิ่งออกมาเลยบอก

พ่อก็เลยรีบพาหลานวิ่งไปหลบในบ้านเพื่อนบ้านก่อน

ที่จ้างขี่มอเตอร์ไซค์สวนออกไป
เหมือนไม่มีอะไรแล้วไม่สูงเหมือนกับว่าไม่มาฆ่าคนนี่ ครับ เดินนิ่งดีเรียบร้อย ก็ก็ไม่บ่อยครั้งแต่ผมจำไม่ได้แล้ว แต่เขาเขาเคยมา เขามานี่บ่อยไหมครับ
บอกว่าเคยมาแต่ผมจำไม่ได้เพราะว่าคนเสียนี้เพิ่งกลับมาอยู่บ้านประมาณอาทิตย์กว่า ตอนตอนตอนนั้นเขาอยู่หัดใหญ่เขาทำงานอยู่หัดใหญ่
แล้วก็เพิ่งกลับมาทำงานที่ที่ตรังอีก

ก็บอกว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใคร
แต่พอตำรวจจับได้แล้วบอกว่าคนร้ายคือจั้งหรือปณิธานอะ

เพราะรู้ว่านี่คือเพื่อนสนิท

คือก่อนที่เจมส์จะย้ายจากหาดใหญ่มาอยู่จังหวัดตรัง
จ้างก็ไปทำงานด้วยกันกับเจมส์ที่หาดใหญ่นั่นแหละ
ซึ่งเจมส์เป็นคนฝากงาน ให้กับจ้างด้วยนะ ครับ

ยังพูดเปลยให้เมียฟังอยู่เลยนะคะว่า
ดีใจจังจะได้กลับบ้านที่จังหวัดตรัง
เพราะอย่างน้อยก็จะมีเพื่อนก็คือจ้างอยู่ใกล้ค่ะ
ทีนี้เรื่องปมเหตุเนี่ยนักข่าวก็ถามว่ารู้เรื่องไหม
เขาหาว่าเจมส์ทักแชทไปจีบเมียเขา

เมียเจมส์บอกว่าไม่รู้นะ
งงอยู่เหมือนกันว่าอยู่มาแทงกันทำไม

เพื่อนสนิทกันไม่มีใครเขาทำกันแบบนั้นหรอก
ส่วนเรื่องยาเสพติดเพราะเห็นเจมส์ดูเมา

เธอบอกว่าเจมส์เป็นเชฟนะ เจมส์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย ไม่จริงๆไม่ไม่ไม่ไม่น่าจะทะเลาะกันนะคะเพราะว่าเพื่อนแต่ว่าด้วย
เขาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียด เจาะลึกขนาดนั้นแต่ไปมาหาสู่ที่บ้านก็รับรู้ที่บ้านฝั่งนี้จังก็ก็ก็มาเหมือนกัน เข้ามาที่บ้านเนี่ยแทบไม่ต้องขออะไรเลย ใช่ค่ะ พ่อแม่ก็คือก็ก็รู้ว่าเออเป็นเพื่อนกันสนิทกันมา
เรียนก็เรียนด้วยกันเรียนห้องเดียวกันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวในจ้างฝากขังศาลจังหวัดตรังแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามปมก่อเหตุนะคะ
จ้างบอกมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วพอถามว่าเข้าใจผิดเรื่องอะไร
ฟังเขาตอบนะคะ ทำไมถึงเข้าไปแทงเจมส์เจมส์เขาทำอะไรให้ เป็นเรื่องอะไรนะครับ เป็นเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจผิดว่าอะไร เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ เข้าใจผิดครับ ต่างคนต่างระแวงครับ ต่างคนต่าง เรื่องอะไรนะ ต่างคนต่างระแวงกันครับ ต่างคนต่างระแวงเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ มัน
เป็นเรื่องส่วนตัวครับ ครับ เรื่องส่วนตัว นิดนึงได้ไหมบอกได้ไหม เป็นเรื่องยาเสพติดหรือว่าอะไรครับ ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเป็นเรื่องอะไร ชู้สาวไหม ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดครับ เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องส่วนตัวครับพี่ เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะคิง ตอบแค่นี้นะคะ

คือฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธมีดนะคะคุมตัวฝากขังไปเรียบร้อยแล้ว
ได้คุยกับแม่เลี้ยงของเจมส์ด้วยนะคะ
คือแม่คนนี้เลี้ยงเจมาตั้งแต่แปดขวบ
ก็บอกว่าแม่ตกใจมากเพราะว่าเจมส์กับจ้างสนิทกันมาก
กันตั้งแต่เด็กเรียนมาด้วยกันจนจบม๓

เมื่อปีก่อนเนี่ยเจมส์แต่งงานเออจ้างแต่งงาน
เจมส์ลูกแม่เนี่ยยังไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้อยู่เลยอะ
นี่เกิดอะไรขึ้นถึงได้ต้องมาแทงกันตายขนาดนี้
ตอนนี้ศพของเจมส์เนี่ยฝากเอาไว้ที่วัด
แล้วเดี๋ยวจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาปีหน้า
เพราะว่ากลางปีเพิ่งจะสูญเสียคุณย่าไป

ไม่ให้จัดงานศพคนในครอบครัวติดต่อกันค่ะ